สพทรายขาวที่คลองท่อมจังหวัดกระบี่
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
แต่ลักษณะก็เหมือนกับจะฆ่าตัวตาย
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักนะครับ

ที่เจอศพเนี่ยเป็นโรงจอดรถข้างบ้าน ผู้ตายชื่อนายธนทรทองคำดีอายุเพิ่งยี่สิบปีนะฮะ
เสียชีวิตอยู่นะฮะในสภาพที่ มีปืนลูกซองเนี่ยลักษณะกระสุนปืนยิงเข้าศีรษะด้านขวา
แล้วที่ปากก็มีรอยกระสุนเข้าไปด้วยนะครับ ทำให้ฟันหน้านี้หักนะครับ
มือขวายังกำอาวุธปืนอยู่นะครับ แล้วก็มีลักษณะกำแน่นด้วย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุนะครับแต่ว่ามันมีปมอยู่ที่ญาติญาติเขาตั้งข้อสงสัยนะครับ
ก็คือนายธนทรเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้หลังที่เกิดเหตุเนี่ยที่ไปพบศพเนี่ย
แต่เขาเอาอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุห้าร้อยเมตร
แล้วทำไมถึงมาเสียชีวิตตรงนี้ นะ บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านของปู่นะฮะ ค่ะ
ปู่ชื่อในปวนทองคำดีอายุหกสิบสามปีปู่ของนายธนทร
อีกประเด็นที่ญาติคาใจก็คือภรรยาของนายธนทรเพิ่งตั้งท้องนะฮะ
ตอนนี้ท้องเจ็ดเดือนแล้วอีกไม่กี่เดือนลูกจะคลอดอยู่แล้วนะครับ
ผู้ตายจะมายิงตัวตายทำไมความเครียดปัญหาต่างก็ไม่น่ามี
หรือจะปืนลั่นก็อาจจะเป็นไปได้ตำรวจบอกต้องขยายผลก่อนนะครับ
ที่ท่านเห็นนี่คือคุณนฤทธบุญนิ่มนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะฮะผู้ตายนายธนทรอายุยี่สิบ
ภรรยาชื่อพึ่งอายุยี่สิบสองนะครับเธอบอกว่าโอ้โหนี่ท้องเจ็ดเดือนนะ
กลายเป็นว่าลูกต้องมากำพร้าพ่อตั้งแต่ยังไม่เกิดนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่เห็นแฟนเครียดหรือว่าตัดเพาะอะไรนะ
เช้าเมื่อวานยังวีดีโอคอลคุยกันอยู่เลยนะครับมารู้อีกที
เอาเมื่อคืนนี้ยิงตัวตายแล้วนะครับเธอบอกว่าเสียใจมากนะฮะ
ที่ไม่บอกกันก่อนเลยทำไมไม่อยู่ดูหน้าลูกกันก่อน
ไปทำบุญก็เขาก็ไปทรงแล้วก็อยู่ด้วยอยู่พักนึงก็
ตอนเย็นเขาก็กลับบ้านเขาบอกว่าเขากลับบ้านแล้วก็มีการโทรคุยอะไรกันปกติ

ซึ่งปู่บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยที่หลานชายยิงตัวตายปู่ก็ไปธุระนอกบ้านไม่อยู่บ้านเหมือนกัน แล้วก็มันเริ่มนั้นนั่นทำบ้าน โอ้โหโอ้ยลุกแล้ว โอ้ก็ดังกันแล้วเนาะ
แต่ไม่ได้บอกใครที่บ้านก็เลยไม่รู้นะครับ
อาจจะแอบไปซื้อปืนมาไว้แล้วไม่ได้บอกที่บ้าน
หรือพอไปซื้อปืนมาแล้วอาจจะไปเอาปืนมาจับเล่นก็ได้
นะครับแล้วก็ปืนลั่นเสียชีวิตก็เป็นไปได้